คุณผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่วินรถจักรยานยนต์อุดมศุกร์
สองวินตะลุมบอลกันจนทำให้มีคนเจ็บและเสียชีวิต

ถูกต้องล่าสุดมีอีกหนึ่งคลิปออกมาเห็นมือที่เป็นคนลั่นไกลสังหารหนุ่มเคอรี่จนเสียชีวิต
ก็คือใครคุณผู้ชมไปชมภาพก่อน
ดูนะฮะที่เราลูกศรแดงนะคุณผู้ชม
นี่เป็นอีกหนึ่งคลิปนะฮะจากกล้องวงจรปิด
นาทีที่นายวัญชัยเข็มมงคลเสื้อแดงคุณผู้ชม
เนี่ยคือมีปืนส่วนนู่นค่ะประมุดตัวการเลยตัวสั่งการ
เป็นคนสั่งนะฮะก็เดินมานะครับ
คดีนี้คือทะเลาะกันแถวอุดมศุกร์นะไม่ต้องย้อนความแล้วเนอะ

แล้วก็มาพร้อมกับกลุ่มวินซอยอุดมศุกร์หนึ่ง
เดินไปในปากซอยชุมชนรุ่งเรืองหนึ่ง
มีอาวุธครบมือแล้วครับไล่ตามยิงคู่กรณี
ก็คือวินหน้าธนาคารไทยพาณิชย์ที่หลบหนีไปในซอยนี้
ช่วงชุลมุนจะเห็นว่านายวัญชัยเข้าไปเนี่ยก็
เข้าไปยืนยิงปืนหนึ่งนัดแล้วก็ถอยออกมา

จากนั้นไม่กี่วิเดินออกมาแล้วก็นั่งลงเล็งเข้าไปอีกหนึ่งนัด
เห็นจังหวะว่านั่งเล็งเลย

ทำให้ตำรวจปักใจเชื่อว่ากระสุนของนายวัญชัยแหละ
คือเป็นกระสุนที่ปลิดชีพนายวีรวัตรพึ่งครุฑ
หรือว่านุ่มเคอรี่ที่ถูกยิงศีรษะจนเสียชีวิต
พลตำรวจโทสุธิพงศ์วงปิ่นผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
เปิดเผยว่าตำรวจได้คัดแยกผู้ก่อเหตุ
ที่ปรากฏในคลิปแล้วว่าบุคคลที่สวมเสื้อวินในคลิปนั้นเป็นใครบ้าง
หรือเป็นผู้ที่นำเสื้อวินคนอื่นมาใส่แทน
หรือมีชาวบ้านบริเวณใกล้เคียงไปร่วมก่อเหตุด้วย

เพื่อพิจารณาลักษณะความผิดว่าใครเข้าข่ายอะไรบ้าง
เป็นมั่วสุมหรือถึงขั้นกับเป็นอ้างยี่ซ่องจนหรือเปล่านะ
ก็จะเน้นไปที่ผู้ก่อเหตุที่มีอาวุธเท่านั้น
ก็มีพวกไม้กระบองแล้วก็อาวุธต่างมีดปืนก็ว่ากันไป
หลักตัวการสำคัญที่ถูกออกไหมจับ
ก็อยู่ในกลุ่มที่ถูกออกหมายจับในเจ็ดคน
ส่วนผู้ที่คาดว่ามีส่วนร่วมในเหตุการณ์มีมากกว่าเก้าสิบคน
ก็ต้องแบ่งเป็นสองฝ่ายคือฝ่ายเตรียมการลงมือ
จะถูกดำเนินคดีหลายข้อหาเนื่องจากพบหลักฐาน
ข้อมูลการสั่งซื้ออาวุธออนไลน์จากจีน
เขามีการสั่งซื้อกระบองมาสั่งซื้อปืนมาเตรียมเอาไว้ก่อน

ซึ่งมีฐานความผิดก่อเหตุทะเลาะวิวาสกันนะครับ
ส่วนการติดตามจับกลุ่มนายวัญชัยเข็มมงคล
ตอนแรกเนี่ยก็อยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่มตัว
และเชื่อว่าทั้งสองคนยังคงอยู่ในกรุงเทพมหานครนะจากการ
ตรวจสอบประวัติทั้งสองคนไม่พบว่ามีประวัติการกระทำความผิดมาก่อนนะครับ
คือต้องบอกว่านายประมุงที่ว่าเป็นหัวหน้าวินอะ
ที่เป็นหัวหน้านะแต่เขาคนในพื้นที่เขาบอกกันมานะคะว่า

เขาคุมทั้งซอยแล้วคืออย่างที่บอกว่า
คนที่ถูกหนุ่มเคอรี่เอาค้อนทุบก็คือนายประมุกถูกไหม
แล้วมันเป็นความแค้นที่ว่าไม่รู้เหรอว่าเขาเป็นใคร
มีคนหนึ่งคือนางแดงจิตกระแสแน่นอนก็เป็นแม่ของนายวิรวัตรเนี่ย
พูดสั้นบอกว่าก็ได้พูดกับลูกชายครั้งสุดท้าย
ไปว่ายังไงลูกก็ต้องได้รับความเป็นธรรมแหละ
เนื่องจากว่าคนที่กระทำความผิดจริง
แต่ก็คงไม่พูดถึงขอให้ทุกอย่างนั้นเป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายนะครับ
แล้วหลังจากที่เราทราบว่าใครเป็นคนยิงจากคลิปนี้

กดดันอย่างหนักก็คือนายวัญชัยหรือว่านายอ้ำนายวัญชัยมงคลเข็มเนี่ย

เป็นคนสนิทที่สุดของนายประมุกวิเชียนดิโลกุลหัวหน้าวินคนนี้

ตำรวจที่ฉะเชิงเศร้าเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
วัญชัยก็กลัวจะถูกวิสามัน

เขาตอบว่าก็เป็นคำสั่งจากนายประมุกหัวหน้าวินให้ยิง
ก็ต้องทำตามต้องทำตาม

แล้วเขาบอกว่าเขาไม่ได้เจาะจงว่าจะยิงหนุ่มเคอรี่นะ

ไม่ได้เล็งหัวนายวิรวัตรนะแต่ก็คือยิงตามคำสั่งนายประมุกไปนะฮะ
ส่วนปืนกระบอกที่ใช้ยิงนั้นเป็นของเพื่อนที่ยืมมาให้ใช้ระหว่างที่กำลังไล่ตีกัน
หลังจากก่อเหตุเสร็จก็นำปืนไปคืนเจ้าของ
แล้วก็หลบหนีไปกบดานที่บ้านของกิ๊กสาวคนหนึ่งที่จันทบุรี
ต่อมาตำรวจฉาเชิงเซาที่เคยทำงานด้วยกันก็ติดต่อมาแล้วก็กดดันอย่างหนักจนยอมมอบตัว
คุณผู้ชมฟังประโยคนี้ตำรวจฉะเชิงเซาที่เคยทำงานด้วยกัน
ติดต่อและกดดันจนยอมมอบตัว
สำหรับประวัติของนายวัญชัยเคยถูกจับกลุ่มคดียาเสพติดในพื้นที่ของบางนามาแล้วด้วยนะครับ
แล้วก็เพิ่งออกมาได้สามเดือนแล้วก็มาก่อเหตุซ้ำนะ
ตอนนี้ก็ยังเหลือผู้ต้องหาตามหมายจับอีกหนึ่งคนยังคงหลบหนีก็คือตัวการสำคัญ
นายประมุกหัวหน้าวินคนนี้เจ้าพ่อมาเฟียอุดมศุกร์นี่แหละ
เดี๋ยวต้องตามกันต่อนะคะสำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะ
เรื่องถึงนายกรัฐมนตรีด้วย แล้วก็ล่าสุดเนี่ยรายงานข่าวบอกว่าพลตำรวจโทสุทธิพลวงปิ่นผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่าเตรียมที่จะ
ร่วมอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็คนที่เตรียมการร่วมๆแล้วประมาณร้อยคน ใช่จะเพิกถอนใบอนุญาตทั้งหมดด้วย นั่นสิฮะยกล้างบางเลยแล้วกันนะครับเอาวินที่เขาอยากทำงานจริงๆนะมาขับรถดีกว่าให้บริการประชาชนนะครับ